คุณผู้ชมก็เป็นเรื่องของครอบครัวหนึ่งนะคะ
ที่พาผู้ป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วก็ต้องบอกว่าเขาก็ไม่รักษาต่อ

กลับมาใช้ชีวิตในวาระสุดท้ายที่บ้าน
เพราะว่าคนตามภูมิภาคเนี่ยบางทีเขาบอกว่า
ถ้าหนักเต็มที่แล้วเนี่ยเอามา

ญาติก็พากลับมาขึ้นรถกลับมาที่บ้าน
ปรากฏว่ากลับมาถึงบ้านไม่เป็นอย่างนั้นค่ะ
คือเหมือนกับว่าฟื้นขึ้นมาแล้วก็พูดคุย
เหมือนกับหายเลยนะคะก็เป็นเรื่องที่ประหลาดใจนะคะ
ไปดูรายละเอียดกันหน่อยคุณผู้ชมนี่ค่ะ
ญาติพี่น้องของครอบครัวเสือทองท่านที่วงกลมไว้เนี่ยนะคะ
ก็คือนายปราโมทเสือทองอายุห้าสิบห้าปี
ซึ่งก็ต้องบอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องปฏิหารนะคะ
คุณหมอมีคำอธิบายชัดเจนเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ
คือตอนนี้เขากำลังทำพิธีบำเพ็ญกุศลศพ
นายปราโมทเสือทองอายุห้าสิบห้าปี
ซึ่งเป็นผู้ป่วยสะเก็ดเงินและติดเชื้อในกระแสเลือดอาการโคม่า
ญาติเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือตัดสินใจขอนำกลับมา
ให้ใช้ชีวิตในวาระสุดท้ายที่บ้าน
แต่พอถึงบ้านนายปราโมทตอบสนอง
คนก็ตกใจแบบเป็นการฟื้นจากความตายนะคะ
ภรรยาเนี่ยเล่าบอกว่าสามีมีอาการหนาวสั่น
ก็เลยพาไปโรงพยาบาลเคียนซา
แล้วญาติก็ขอให้หมอส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสุราช
ตอนนั้นไม่รู้สึกตัวแล้วเข้าห้องไอซียูอาการโคม่าเลย
แล้วเธอก็บอกว่าคิดว่าไม่น่าจะรอด
ก็เลยตัดสินใจกลับมาที่บ้านนะคะ
ระหว่างที่นำนายปราโมทลงจากรถกู้ภัย
เจ้าตัวเนี่ยเกิดฟื้นขึ้นมาค่ะแล้วก็ร้องว่าเจ็บเจ็บเจ็บ
แล้วก็เริ่มพูดคุยไปฟังเสียงภรรยาเล่าหน่อยค่ะ ระหว่างทางที่มากับรถมูลนิธิเป็นไงมั่ง ไม่ไม่รู้สึกตัวตอน
พอมาถึงหน้าบ้านก็ โม่ง พี่พี่น้องๆก็ยกกันเลย แต่ก็นึกว่าโอ๊ยเจ็บก็ว่า
พอหลังจากนั้นทำไงต่อ พอหลังจากนั้นก็แก
หัวเช้าแกเล่งกับข้าวเรียม
ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะนายแพทย์สมศักดิ์นินพงศ์
หัวหน้ากลุ่มงานเวชศาสตร์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลสุราชธานี
ก็บอกว่าคุณหมอให้ยาแล้วก็ให้สารน้ำรักษาอาการผู้ป่วย
วางแผนการรักษาก็คือว่าเดี๋ยวจะตัดแขนที่มีอาการอักเสบ

แต่ว่าญาติปฏิเสธการรักษาขอเอาตัวกลับบ้าน
คาดว่าพอถึงบ้านเนี่ยคุณหมอคาดอย่างนี้นะคะ
คือตอนนั้นไม่มีสติหมดสติแล้ว
พอถึงบ้านคุณหมอคาดว่ายาแล้วก็สารน้ำออกฤทธิ์
ผู้ป่วยก็เลยเกิดการตอบสนอง
ญาติญาติก็เลยเข้าใจว่าฟื้นจากความตาย
แต่จริงแล้วตอนนั้นผู้ป่วยยังไม่ได้เสียชีวิต

ซึ่งในวันถัดมาญาติญาติก็ลงความเห็นว่า
ให้พาคุณปราโมทส่งโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
จะได้รักษาต่อจากอาการฟื้นขึ้นมา

แต่ว่าล่าสุดก็ไม่มีปฏิหารแล้วนะคะ
ญาติก็นำนายปราโมทกลับบ้านช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
นายประโมทจากไปอย่างสงบเมื่อช่วงตีสี่ของวันนี้ค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ